เกิดขึ้นที่ทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชคือล่าสุด
ได้มีการขออนุมัติศาลออกหมายจับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุแล้ว
คือคนร้ายไปยิงผู้ชายคนนึงเนี่ยค่ะนอนเสียชีวิตอยู่ในสวนยางพารา
ผู้เสียชีวิตคือนายอาคเนเพชรเอียงหรือในแคนอายุสามสิบเจ็ดค่ะ
ตำรวจบอกว่าสงสัยจะหักหลังกันเรื่องธุรกิจผิดกฎหมาย
นี่คือผู้เสียชีวิตนะคะในแคนอายุสามสิบเจ็ดปี
วันนี้ตำรวจสภ.ทุ่งใหญ่ได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับ
นายเอกชัยรักษากิจหรือในแกะ

เพราะมีข้อมูลว่าในแกะคนนี้เป็นคนโทรศัพท์ไปหาผู้ตาย
เหมือนกับเรียกให้ออกมาเจอกันที่สวนยางพารา
แล้วให้คนร้ายอีกคนนึงที่เป็นมือปืนอะ
ดักซุ่มแล้วก็ยิงจนในแคนเสียชีวิตนะคะ
แต่ในแกะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยค่ะ
ยืนยันว่าตอนเกิดเหตุกำลังจะกรีดยางในสวนยางที่เกิดเหตุ
แล้วมาเจอผู้ตายในสวนยาง
แล้วเหมือนกับว่าตัวผู้ตายเขาไปชอบซ่อนตัวอยู่ตามสวนยางเป็นประจำ
เหมือนกับรู้ว่ามีคนตั้งใจจะหมายเอาชีวิต

เขาบอกเขาไม่รู้เรื่องเลยเขากำลังจะมากรีดยาง

ว่าโทรนัดโทรอะไรออกมาพบคุย
กัน พอมาไม่ทันได้พูดคุยกันนี่ มันเล่นเล่นเกียงกันเดี๋ยวก่อน ไอ้เกียง ใครอะ เห็นพอเห็นนั่นถือมันก็หนีเหรอ ไม่นี่เลยนี่ มันก็เดินไปเรียกว่าเคย

นี่เขานึกว่าในแกะโทรเรียกผู้ตายให้มาเจอที่สวนยาง
แล้วก็มีคนดักซุ่มยิงไงฮะ
แกะก็คือตำรวจบอกว่าสงสัยตั้งแต่ต้นไง
ตำรวจก็เรียกมาสอบปากคำตั้งแต่วันแรก
ก็เหมือนกับเป็นคนเดียวกับที่นักข่าวของเราไปคุยด้วย
แต่ในแกะก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ได้ก่อเหตุ
แต่ก็โทรหาผู้ตายก่อนเกิดเหตุโทรเพราะมีธุระเรื่องอื่นอะไรแบบนี้

ภรรยาของในแกะค่ะนางสาวชวีวันก็ยืนยันกับทีมข่าวว่าสามีเขาไม่เกี่ยวเลย
ไม่มีปืนไม่เคยมีปัญหากับใครเลย
ช่วงก่อนเกิดเหตุสามีก็เล่าให้ฟัง
กำลังรับมีดอยู่ที่เพิงในสวนยางห่างจากที่เกิดเหตุไปสามสิบเมตรผู้
ไปที่เกิดเหตุก็คือในสวนยางตรงนั้นซึ่งผู้ตายก็ชอบไปอยู่ในสวนยางไปหลบไปซ่อนตัวอยู่ตรงนั้นอยู่บ่อยๆแล้วได้ยินเสียงปืนดังขึ้นก็เลยหันไปดูวิ่งหนีเอา
ตัวรอดวิ่งไปบ้านผู้ใหญ่บ้านเรียกให้มาตรวจสอบแต่ปรากฏว่าผู้ใหญ่บ้านไม่ได้ยิน
ก็เลยไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่บ้านเพื่อนอีกคนหนึ่ง พี่อันซาบานเลยเนาะที่ ว่าว่าแกไม่มีรวมเนี่ยรู้จับแกนี่ ไม่ แกมีปืนไหม
แล้วเราเชื่อไหมว่าแกทำไม่เชื่อสักนิดเดียวไม่มีปืน
เรียบร้อยพูดจ้าเพราะพูดจ้าว่าน ไม่เที่ยวไหนเลยทำแต่อ่าน
พี่นี่แหละมือพี่อะพี่มันจะต้องทำงานได้ทำอยู่มาชาปี

คิดว่าเป็นแพ้ไหม พี่ว่าเป็นแพ้
แต่ว่าพี่ยกมือท่าทุเลยเนาะว่าถ้าว่าเป็นเพะมันนายเองจับไปกันมีปมแหละ
ถ้าเคยทำแบบปลื้อก็เขาให้มันทางนั้นแหละพี่ก็ทราบแจ้งเลย
นี่ภรรยาก็ไม่เชื่อบอกว่าจับแพ้หรือเปล่า
สามีเธอตกเป็นแพ้รับบาปหรือเปล่า
ขอสาบานแทนสามีเลยว่าสามีไม่ไม่รู้เรื่องไม่ได้ก่อเหตุนะคะ
ทีนี้ค่ะผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็มาตามความคืบหน้าทางคดีมาสอบปากคำผู้ต้องหาด้วยตนเอง
แล้วก็บอกว่าผู้ต้องหาให้การเป็นประโยชน์แต่ยังคงให้การภาคเศษอยู่
ตำรวจก็ยังไม่เชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะยังไม่เชื่อในแกะร้อยเปอร์เซ็นต์
คาดว่าน่าจะมีผู้ร่วมก่อเหตุมากกว่าหนึ่งคน
ตอนนี้อยู่ระหว่างขยายผลปมเหตุมุ่งไปที่ความขัดแย้งเรื่องยาเสพติด
และเรื่องของการลักขโมยค่ะก็คัดค้านการประกันตัวเอาไว้ก่อน
ในชั้นพนักงานสอบสวนนะคะส่วนศพของนายอคเน
ครอบครัวนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดยุงทอง
ที่อำเภอทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชบรรยากาศเศร้าค่ะ
คือญาติเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะมีผู้ร่วมก่อเหตุหลายคนนะคะ
ทั้งหมดมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว

ก็เพราะเชื่อว่าคนร้ายน่าจะหลายคน อืม